เนี่ยเป็นอีกคนนึงนะแต่พอแม่ไม่อยู่จะชอบทะเลาะกันล่าสุดทะเลาะกันผู้หญิงคนนี้ก็
ถ่ายคลิปเอาไว้เพราะว่าแฟนเธอเนี่ยเข้าไปช่วยโดนพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายโดนมีดแทง

พ่อเลี้ยงเนี่ยทำร้ายแฟนของเธอนะฮะอีกฝ่าย
ก็ปัดป้องพยายามจะวิ่งหนีนะฮะขณะที่ลูกเลี้ยงคนนี้ผู้หญิงคนนี้ก็พยายามตะโกนขอให้คนช่วยเพราะว่าเห็นมีดปักหลังแฟนตัวเองอยู่
สุดท้ายร้องครับเพราะว่าทำอะไรไม่ถูกเห็นไหม
แฟนตะโกนมาอย่าดึงอย่าดึงนะฮะเดี๋ยวมันจะเลือดไหลมากกว่านี้
นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นย่านลาดพร้าวกรุงเทพมหานครนี้เอง
คุณผู้ชมครับนะฮะตอนลงพื้นที่ไปยังมีคราบเลือดคนเจ็บอยู่เลยครับ
ผู้ชายที่โดนแทงชื่อว่านายุทธพงศ์เยาวสกุลหรือว่าอ้นอายุสามสิบสองปีครับ
ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยที่เป็นคนถ่ายคลิปเขาบอกว่า เธอเนี่ยมีปัญหากับพ่อเลี้ยงมานานสองปี
พ่อเลี้ยงชื่อว่าบุญเลิศทิพย์สุวรรณอายุหกสิบหกปีนะฮะ
ผ่านไปถึงมีปัญหากับแฟนเธอด้วย
ปมเนี่ยนะฮะก็คือพ่อเลี้ยงชอบจะต่อว่าเธอไม่ยอมช่วยดูแลน้องนะฮะ
คือเขามีน้องอายุหกขวบซึ่งเป็นลูกของพ่อเลี้ยงกับแม่เขาเองนะฮะ

ซึ่งต่อหน้าแม่เนี่ยพ่อเลี้ยงคนนี้จะพูดกับเธอดีไม่มีปัญหาอะไรแม่ก็ไม่ทราบ
แต่รับหลังจะเป็นอีกอย่างเป็นอีกคนหนึ่งนะฮะ
นายบุญเลิศเนี่ยเขาบอกว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยนะเคยขู่ฆ่าเขาด้วยนะ
ฆ่าเขาจะฆ่าเขาจะฆ่าทั้งครอบครัวว่าอย่างนั้น ครับ
วันที่เกิดเหตุแฟนขับรถมาส่งที่ปากซอยบ้าน
จังหวะเดียวกันกับพ่อเลี้ยงออกมาจากบ้านพอดีก็มาเจอกับเธอ
แล้วก็แฟนก็เลยมีปัญหามีเรื่องกันนะฮะ
แฟนเข้าไปช่วยก็เลยโดนพ่อเลี้ยงแทงไปสองแผล

นะฮะแพทย์ต้องผ่าตัดเอามีดออกตอนนี้ล่าสุดอาการปลอดภัยทีนี้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นก็ต้องไป
ถามแม่ของคนที่เป็นคนถ่ายคลิปนะฮะนางสมใจก็เป็นแม่ของน้องผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าโอ้โหจริงก็อยู่กินกับนายบุญเลิศมาเป็นสิบ
ปี มีลูกด้วยกันหนึ่งคนอายุหกขวบนะฮะน้องผู้หญิงเนี่ยเป็นลูกกับ
สามีเก่านะฮะเธอก็ยอมรับว่าสามีกับลูกสาวเนี่ยไม่ค่อยถูก
กันแต่ก็ไม่รู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรเพราะต่อหน้าเธอก็ปกติ
ดีแต่ว่าหลังจากนี้ไปเธอขอตัดขาดกับสามีคนนี้แล้ว ไม่อยู่
กันแล้วกับนายบุญเลิศเพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของลูกสาวเป็น
ว่าเธอเลือกลูกสาวแล้วกันส่วนสามีคนที่แทงแฟนลูกเนี่ยนะ
ให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้วก็ขอเลิกแล้วก็ขาด
จากกันไปซะนะฮะอันนี้ก็เป็นปัญหาในครอบครัวระหว่างพ่อเลี้ยงกับ